และมาต่อกันที่วงการบันเทิงต่างประเทศกันบ้างนะคะ
สำหรับคลิปวิดีโอที่ถูกพูดถึงมากในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะ
หลังจากที่มีหนูน้อยออทิสติกคนหนึ่งนะคะ
แล้วทราบซึ้งจนถึงขั้นน้ำตาไหลพลากเลยทีเดียวค่ะ
จากรายงานนะคะระบุว่าเด็กผู้ป่วยออทิสติกชาวเม็กซิกัน
ไปร่วมชมคอนเสิร์ตของวงล็อกชื่อดังสัญชาติอังกฤษ
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ที่พูดถึงกำลังใจแล้วก็ความหวัง
ก็ทำเอาน้ำตาไหลพรากกันเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวที่ถูกบันทึกโดยคุณพ่อของเด็กนะคะ
ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าชม
จนขณะนี้มียอดวิวทะลุ สามล้านสี่แสนวิวแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะโคเพลเองก็ยังได้รีทวิตคลิปวิดีโอดังกล่าว
พร้อมกับระบุข้อความเป็นภาษาสเปนว่า

ให้กับเหล่าผู้ติดตามกว่า สิบเจ็ด ล้านแอคเคาน์
ทราบซึ้งไปตามกันอีกด้วยนะคะ
ทั้งนี้พ่อของหนูน้อยได้อธิบายไว้ใต้คลิปนี้ว่า
ต้องการแบ่งปันสิ่งดีให้คนได้เห็น
และตระหนักได้ว่ายังมีสถานที่ดีสำหรับเด็กออทิสติกอยู่ค่ะ